เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบไม่ใส่เสื้อขี่
มอเตอร์ไซค์ไปจอดบนสะพานข้ามแยกพระรามเก้า ถ้าเป็นคุณเป็น อืม
ทั้งสองท่านจะถ่ายคลิปไหมแต่ผู้หญิงคนนี้ถ่ายเอาไว้

คนในรถคนในรถรู้ไหม เอ้ย นั่นไงนั่นไงเข้าไปแล้ว ขโมยเหรอเข้าบ้าน เข้าบ้านหรือขโมยหรือเปล่า นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรอะ เรารถวิ่งแล้วปีน เอ้าแล้วรถแล้วเมื่อกี้เข้ามายังไง ไม่รู้อยู่ๆเขาก็ปีนขึ้นมา อะไรวะเหมือนเขา เหมือนหนี
เออเหมือนเขาหนีอะไรมาสักอย่าง หรือว่าเขาเปิดประตูลง

นั่นไงนั่นไงเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว งง
แล้วกระจกกล้องกระจกก็ใส
คิดว่าคนบ้า

เฮ้ยไปไล่เปิดทุกคนเอ้ยดีนะมึงล็อกประตูแล้วอะ
แรกก็สงสัย จากนั้นก็ยังหัวเราะคิกคักคิกคักกันอยู่
เพราะว่าผู้หญิงเห็นพฤติกรรมแบบนี้เออมันก็แปลกแหละ
แต่สุดท้ายวิ่งมาที่รถ นี่นะฮะ
ถ้ารถไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกขึ้นรถปั๊บต้องล็อกประตูนะ
น่ากลัวจริงครับเหตุการณ์นี้เขาบอกระทึกใช้ได้เลย
เกิดขึ้นสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้บนสะพานข้ามแยกพระรามเก้านะครับ
พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ขับรถอยู่บนสะพาน
สังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ก็เนื้อตัวมอมแมมเสื้อไม่ใส่
ท่าทางไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ปกติแล้วนะฮะ
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบนสะพานข้ามแยกใครเขาทำกันอะ
เปิดเข้าไปได้ คือไม่ทราบว่าต้องการจะไปลักขโมย
หรือเปล่าหรือว่าชายคนนี้ ต้องการอะไรนะครับ
วิ่งมาเลยวิ่งมาจะมาเปิดประตูคุณผู้ชม

แล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งเห็นในในคลิปบอก

ค่ะ เออนะฮะพยายามจะเปิดด้วย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ

แล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวนนะครับ
แล้วก็ถ้าดำเนินคดีได้มีใครเสียหาย